ก่อนอื่นนะครับผมขอสวัสดีนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับผม
ขอบคุณครับที่มาในวันนี้นะครับผม
จากประเด็นทั้งหมดนะครับผมที่ เอิร์กต้องเอ่อเหมือนกับว่าเจออยู่ในตอนนี้นะครับ
มันค่อนข้างที่จะ ทำให้เอิร์กนะครับผมแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ธุรกิจเสียหายมากๆ
ซึ่งประเด็นต่างที่ทุกคนได้รับรู้มาทั้งหมด
รวมถึงข่าวต่างๆที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับผม
ไม่เป็นความจริงทั้งหมดเลยนะครับผม

แต่เอิร์กจะเอาหลักฐานทั้งหมดทุกเรื่องทุกอย่าง
ให้พี่สื่อมวลชนได้เห็นแล้วก็ได้ดูกันนะครับผม
เพราะหลักฐานพวกนี้เอิร์กไม่สามารถที่จะทำขึ้นมาเองได้
มันมีหน่วยงาน มันมี องค์กรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมด
และเอิร์กก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจด้วยการที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาเอกสารต่างๆเนี่ยไปตรวจสอบได้เลย
และวันเนี้ยเอิร์กไม่ได้จะออกมา ฆ่าใครทั้งนั้น
และไม่อยากพาดพิงให้ใครเสียหายเลย
และเอิร์กก็ไม่ได้ออกมาเพื่อให้ใครผิดผิดหรือถูก
เพราะเอิร์กไม่ต้องการที่จะฆ่าใครจริงๆ
และณวันนี้เอิร์กไม่ได้ออกมาเพื่อให้เก๋ผิด เก๋ไม่ได้ผิด

เอิร์กเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เก๋ทำลงไปอะมีเหตุผลของเขา
และเหตุผลของเขาอะก็ทำเพราะว่ารักเอิร์กเหมือนกัน
แต่ว่าบางครั้งนะครับ คนสองคนนะที่อยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปี อยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับผม
เรารู้กันนะแต่คนอื่นไม่รู้กับเราด้วยอะครับผม
แต่เราไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งพูดให้กับทุกคนฟังที่ผ่านมา
วันแรกอะครับที่เก๋ อยู่ที่โรงพยาบาลเอิร์กไป
วันที่สอง งานศพ รดน้ำศพเอิร์กไป

ไม่อยากไปเสียความรู้สึกเพราะเอิร์กโดนขู่

เพราะว่ามันทำให้เขาเสียหาย

เรารักกันจนถึงวินาทีสุดท้าย

และบอกกับคนรู้จักว่า
สามารถให้ทุกคนน่ะสามารถดึงข้อมูลไลน์
จากเอิร์กกับเก๋มาได้เลยนะครับ
ว่าเราคุยกันแล้วรักกันแค่ไหน

เก๋มีเหตุผลอะไรถึงพูดแบบนั้น
และเก๋ก็มาอยู่กับเอิร์ก

แล้วก็ตะกร้าผ้าใบเดียวเท่านั้น
รบกวนแจกโฉนดที่ดินหน่อยครับผม

เรียบร้อยใช่ไหมครับ โอเค

เงิน สิบสี่ ล้านเนี่ยมาจากการที่เอิร์กกับเก๋ทำธุรกิจร่วมกัน
แล้วเราสองคนก็คือธุรกิจความงามนี่แหละครับผม
ตอนแรกสองสาขานี้เป็นสาขาที่มีชื่อเหมือนกัน

แต่คราวเนี้ยมันมีเหตุผลหลาย ๆ อย่างที่เก๋บอกเอิร์กว่า
หุ้นส่วนอยากแยก

เพราะว่า เอิ๊กเหนื่อยมามากพอแล้ว

เจ๊ต้องการที่จะให้บ้านที่เป็นบ้านใหม่ของเจ๊เนี่ยเข้ามา support ตรงนี้

เอิร์กจะได้ไม่เหนื่อยคือเก๋หวังดีกับเอิร์ก
แล้วเอิร์กก็โดนถอดหุ้นทุกอย่างออกมาทั้งหมด

ซึ่ง เอิร์ธก็ไม่เคยคิดอะไรมาตลอด
ไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องราวพวกนี้มันจะเป็นการวางแผนหรืออะไร

เป็นสองคลินิกที่ไม่มีอะไรเกี่ยวพันกันเลย
พอโดนถอดปุ๊บมันก็เป็นคนละชุดหมดเลยอะครับผม
เสร็จคราวเนี้ย ทางหุ้นส่วนทางที่นู่นก็โทรมาหาเอิร์กวัน เมื่อไม่นานนะครับผม
บอกว่าคุณเอิร์กเราอยากให้คุณเอิร์กอะแยกไปทำธุรกิจของคุณเอิร์กเลย
ไม่ต้องมาทำธุรกิจกับเรา เพราะว่าคุณเอิร์กก็ไปได้ดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้คุณเก๋บริหารตรงนี้แล้วกัน

อันนี้เอิร์กไม่ได้ใส่ร้ายใครนะครับเอิร์กเล่าความจริงความจริงคือความจริง
วันนี้เรามาคุยความจริงกันเราจะไม่คุยให้ใครเสียหาย
แต่ณวันนี้เอิร์กต้องออกมาปกป้องความเป็นมนุษย์ของเอิร์ก
เพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่เออเสียใจ
อยู่ดีๆลูกเขาเนี่ยต้องมาทำมามีแค่มามีเหมือนประมาณว่าเป็นจำเลยสังคมและทำให้มีคนเสียชีวิต
มันไม่ใช่อะครับผม ถ้าที่มันไม่ใช่เรื่องจริง
เออก็โอเคถ้าอย่างนั้น ก็คือเรื่องแยกใช่ไหมครับก็แยก
แยกเสร็จปุ๊บเขาก็เลยโทรมาหาเอิร์กบอกว่าเนี่ยคุณเอิร์กแยกเถอะแล้วก็แยกพรีเซนเตอร์ด้วย
และซึ่งเก๋อะยังทำงานให้เอิร์กอยู่ ซึ่งเก๋เนี่ยเซ็นเป็นลูกน้องเอิร์กอยู่ที่รามที่บางนา
แล้วก็เก๋ก็เซ็นเป็นลูกน้องที่รามอินทราเช่นกันเพราะเก๋ไม่สามารถถือหุ้นได้
ไม่ใช่ว่าเราไม่ให้ถือหุ้น แต่พอดีว่าเก๋เนี่ยเขาเคยมีคดีกรตมาก่อนเมื่อสองปีที่แล้วจำกันได้ใช่ไหมครับผม
คดีนี้ทำให้เอ่ออาจจะมีผลกระทบกับหุ้นส่วนคนอื่นๆเราก็เลย protect โดยการให้เก๋เป็นหุ้นส่วนทั้งเอ้ยเป็นเอ่อลูกน้องทั้งสองสาขาคือบริหาร
เสร็จเก๋ก็เลยบอกว่าโอเคเฮ้ยเอิร์กเราต้องแยกกันแล้วแหละแล้วทางผู้จัดบอกเออเราต้องแยกกันแล้วคุณเอิร์กที่โทรมาแยกกันเถอะ
จะได้เหมือนกับว่า ไม่ต้องมีอะไรแบบพัวพันกันนะครับผมเออก็อะแยกก็แยก พอแยกปุ๊บคราวนี้มันมาในเรื่องของเงิน สิบสี่ ล้านแล้ว
ทุกคนต้องทุกคนน่าจะรู้ว่าเออเป็นครอบครัวไหนอะไรเงี้ย
ที่มาถือถือหุ้นแทนเรา เขาก็ติดต่อเอิร์กมาบอกว่า ตอนเนี้ยเงินที่รามอินทรา
เนี่ย มันหายไปสิบสี่ล้าน เธอต้องรับผิดชอบกัน เออก็บอกว่าเฮ้ยเออไม่ผิดกันนะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองสาขาเนี่ยเราแยกกันเพราะว่าคุณเป็นคนจับแยก
แต่ตอนแรกเราไม่ได้จับแยกโอเค เราอาจจะผิดเพราะเราเอกสารเราไม่แน่น
เก๋ก็พิมพ์มาหาเอิร์กเหมือนกันว่าเจ๊เก๋พลาดเองในไลน์ก็มีครับผมดูได้เลย
เจ๊เก๋พลาดเองในเรื่องของเอกสาร ก็คือว่าไม่ได้บอกว่าเอาเงินมาใช้ร่วมกันในอีกสาขาหนึ่ง
แต่เจตนาเราไม่ได้โกงใครเจตนาเราไม่ได้มีไม่ดีเพราะเราต้องการให้สองสาขาสร้างเสร็จทั้งคู่
และณวันนี้ก็เสร็จแล้วจริงๆทุกคนก็เห็น เปิดทำการแล้วทั้งสองสาขา
ชีวิตนี้เราเคยโกงใครเราไม่เคยโกงใคร เสร็จ ในเมื่อเออต้องอะเราสองคนต้องเป็นหนี้แหละสิบสี่ล้าน
เออก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไร เออก็บอกกับทางบ้านของกีที่เป็นบ้านใหม่ครอบครัวใหม่ของกีครับผม
บอกว่า เพราะเราคิดว่าทางทางทางเขารู้กันหมดเราเราคิดว่าหุ้นส่วนต้องมาคุยกับทางบ้าน
เราก็เลยไม่เคยไปถามหุ้นส่วนเลยว่ารู้หรือเปล่าว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้
เราก็เลยไปเซ็นรับแทนทั้งหมดแล้วเราก็เลยพูดว่า เออจะเซ็นเป็นหนี้แทนเก๋เอง
ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ย หนี้ก้อนนี้เราต้องใช้ร่วมกัน
เพราะว่าเก๋เป็นคนเซ็นรับเงินกับหุ้นส่วนทั้งหมด ไปเอาเอกสารมาได้เลยครับ
เอิร์กก็อยากได้เหมือนกัน เพราะเอกสารไม่ได้อยู่ที่เอิร์กอยู่ที่ฝั่งนู้นแยกกันมานานแล้ว
เก๋เป็นคนเซ็นรับเงินทั้งหมดเงินโอนเข้าบัญชีทั้งหมด
แต่เขาพูดว่าเขาตรวจสอบบัญชีเก๋แล้วปรากฏว่าบัญชีเก๋เนี่ยมีเงินโอนเข้ามาหาเอิร์กสิบสี่ล้านและไม่มีการตีกลับ
เออบอกว่าใช่ครับถูกต้องแต่เออไม่รู้ว่ามันสิบสี่ล้านจริงหรือเปล่า
แต่เอิร์กเชื่อใจพี่ พ่อเก๋มาอยู่กับพวกพี่แล้ว เอิร์กเชื่อใจ เอิร์กจะไม่เช็ค
ไม่ต้องเช็คอะไรทั้งสิ้นในเมื่อพี่บอกว่าเงินมันมาหาเราสิบสี่ล้าน
เราก็จะเชื่อตามนั้นงั้นเอิร์กขอเซ็นเป็นหนี้แทนเอิร์กและเก๋ก็แล้วกัน
พ่อเก๋หาเงินไม่ได้อีกแล้วพ่อเก๋เนี่ย เวลา search เน็ตก็จะไปเจอแล้วอะ
กลตนั่นนู่นนี่คนก็ไม่เชื่อถือ
ก็เลยทำเป็นสามงวดว่าเออใช้ก็คืองวดแรกสามล้านก็คือเดือนที่แล้วสิ้นเดือน
เดือนเนี้ย ก็คือ แปด ล้าน ยังไม่ถึงสิ้นเดือน เออก็ยังไม่ผิด
เดือนหน้าอีกสามล้านก็คือจบสิบสี่ล้าน
เราอยากให้ทุกอย่างมันง่ายเราไม่อยากให้ใครทะเลาะกัน
แล้วเก๋ก็เหมือนที่ทุกคนรู้ดีในตามข่าวว่าเก๋เป็นสะใภ้บ้านเขาแล้วถูกไหมครับผม

เพราะฉะนั้นเอิร์กก็ไม่อยากให้เก๋ทะเลาะกับที่นั่น
โดยการทำยังไงก็ได้ให้เก๋มีความสุขที่สุดใช้หนี้แทน ทั้งสองคน

แต่เรื่องอื่นเราจะตอบสั้นๆเลยนะครับเพื่อให้มันกระชับและจบง่ายๆ
แต่อันนี้มันคือที่มาของเงิน สิบสี่ ล้านที่ทุกคนคิดว่า

กวงมันเยอะไปหมดกับคำว่า สิบสี่ ล้านหรือ สิบเอ็ด ล้านนะครับผม
จริงแล้วการที่เราได้เงินมาเนี่ยเป็นเงินของคนที่ชื่นชมในตัวเรา
และเป็นคนรู้จักนะครับส่วนใหญ่ ใช่ครับ
ผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ตัวด้วยครับผมที่มาลงทุนด้วยกัน
อะไรประมาณนี้ครับผมแล้วเราก็ไม่เคยมีปัญหากับพวกเขาเลยราย
หลายคนทำธุรกิจด้วยกันตลอดและทำแบบว่าอยู่ด้วยกันมานานหลายคนน่ะทำตั้งแต่สมัยทำครีมเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเลยนะครับผม

เคยมีการเอิ๊กไม่เคยโกงใครชีวิตนี้
ไม่เคยติดหนี้ไม่เคยทำธุรกิจ
แล้วทำให้มีปัญหากับใครไม่เคยมีประวัติไปเช็คได้ทั้งหมด

คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์พวกเนี้ยเอิร์กกับเก๋คิดร่วมกัน แต่ว่าคนที่เซ็นเอกสารเป็นเก๋คนเดียวทั้งหมด ไม่ใช่เพราะว่าเอิร์กให้เก๋เซ็นนะครับ เก๋เขาเป็นคนที่ เออเดี๋ยวเจ๊ทำให้ คือเหมือนเรารักกันนะครับผม

ก็คือเอกสารทั้งหมดเก๋เป็นคนเซ็นทั้งหมดเงินโอนเข้าบัญชีเก๋ทั้งหมด
แต่เอิร์กกับเก๋ เราคิดมาด้วยกัน
แต่ณวันนี้ถ้าใครจะบอกว่าเอิร์กเนี่ยหลายๆกระแสบอกว่าเอิร์กเนี่ยให้เก๋เป็นทุกอย่าง

แล้วก็เหมือนประมาณว่าเก๋ต้องรับผิดชอบทุกเรื่อง

นอกนอกจากเอิร์กเนี่ยจะไม่ได้โกงเงินเก๋แล้วเหมือนในข่า

เออโกหกไม่ได้
แล้วเก๋จะเอาเงินจากไหนมาให้เอิร์กได้สิบสี่ล้าน

เก๋มาก็คือราวตากผ้าอันเดียว
ตะกร้าผ้าใบเดียวและเราสร้างทุกอย่างมาด้วยกัน เราใช้ในกระเป๋าเดียวกัน
แล้วตอนที่เซ็นรับสภาพหนี้อะค่ะ เออเป็นลูกหนี้แล้วใครเป็นเจ้าหนี้
เอิร์กเป็นลูกหนี้ คนที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็คือเป็นเอ่อ ฝั่งของครอบครัวเก๋ครับ
ครอบครัวจริงหรือครอบครัวแฟน ครอบครัวแฟนครับ อยากถามอะไร

ว่าเป็นเรื่องของค่าสมมุติหรือเป็นสมมุติที่เขาผ่วนกันใช้ชีวิตอย่างผ่วนกันแล้วจะขาย
เขาบอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติใช่ไหมครับผมไม่เป็นไร
แต่วันที่เอิร์กได้ยินเอิร์กเสียใจนะครับ แต่ไม่เป็นไร เขาจะคิดยังไงรู้สึกยังไงก็ช่างเขา
แต่ในมุมของเอิร์กคือทุกอย่างคือเรื่องจริงเพราะเอิร์กรักเก๋จริงๆ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องสมมุติ
สมมุติในที่เนี้ยจะต้องไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับ รักไม่จริงนั่นคือสมมุติ
วัตถุไม่จริงนั่นคือสมมุติ วัตถุก็เห็นกันอยู่อะครับผมว่าเรามี Lamborghini เราเป็นเจ้าของจริงๆ
นี่คือสมมุติเหรอ นี่คือเรื่องจริง บ้านที่ว่าเอิร์ธเป็นเจ้าของนี่ก็เรื่องจริง
แล้วจะมีอะไรเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องสมมุติ เราเลิกคบกันไปแล้ว เหมือนที่เก๋บอกถูกไหมครับผม
และนี่ไลน์คืออะไร มันก็เป็นเรื่องจริงที่เราไม่ได้ทะเลาะกัน
เรื่องจริง มันมีหลักฐานทั้งหมดให้ทุกคนได้เห็นอยู่แล้วอะครับผมเต็มๆ
ซึ่งเอิร์กไม่ต้องมานั่งแก้ตัวเลยว่าจริงหรือไม่จริงปลอมหรือไม่ปลอมครับ
เรื่องแฟนนะครับที่ เป็นเพื่อนสนิทของคุณเลิฟจริงไหมครับ ไม่จริงครับ
เอิร์กไม่เคยรู้จักพี่พอมาก่อนหน้าเก๋
เอิร์กไม่เคยแนะนำให้เก๋รู้จักกับพี่พอ และเอิร์กก็ไม่ได้เป็นอะไรกับพี่พอเลย
ไม่เคยติดต่อเป็นการส่วนตัวนอกจากรถเสียครับผม
คือ เวลารถเอิร์กเสียทุกคันเนี่ยพี่พอจะเป็นคนดูแลเรื่องรถให้
ต้องบอกก่อนว่าเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วคร่าวๆ
ครับเอ่อเก๋บอกว่าเฮ้ยเธอฉันคุยกับคนนี้อยู่นะ
แล้วก็อ๋อโอเคอะไรอย่างเงี้ย
แค่นี้เลยครับผม

พูดตรงนะแต่เอิร์ธกับเก๋ใช้เป็นเงินกระเป๋าเดียวกัน
บัญชีเดียวกันเก๋ถือบัญชีทุกเล่มของเอิร์ธ
แล้วก็เงินเนี่ยก็ถูกอยู่ในบัญชีนั้นแหละ
ก็ใช้ร่วมกันนะครับผมพูดตรงๆเลย
ไม่ใช่ว่าเอาเงินล้านหนึ่งเอาไปใช้คนเดียวไม่ใช่

เป็นยังไงแค่นั้นก็พอ คือมันมีเรื่องน่าสงสัยหลายอย่าง อย่างเรื่องที่แฟนเขาสั่งให้เอาฉากมากั้นงานศพอะค่ะ อันนี้เราพอจะทราบไหมคะว่าเหตุผลกั้นทำไม ครับ ตอนแรกทุกคนโทษเอิร์ธถูกไหมครับผม ทุกคนโทษเอิร์ธว่าเอิร์ธเป็นคนเอาฉากมากั้น และเอิร์ธก็เสียหายทุก ๆ อย่าง
เสร็จปุ๊บพอวันที่มีการ เผยแพร่รายการของช่องสามอยู่อยู่อยู่รายการหนึ่งนะครับผม
ที่โฟนอินหาน้องเพชรที่เป็นน้องชายของเก๋อะครับผม

เราก็ดีต่อกัน ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยครับผม
วันนั้นได้คุยอะไรกับแม่กับพ่อคะเห็นกอดแล้วก็คุยอยู่นานมาก
ครับ เอิร์กก็บอกแม่บอกว่าแม่เอิร์กไม่ผิดนะ
เออไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นมันซับซ้อนมากคือ
ซับซ้อนจนเอิร์กก็งงเหมือนกัน เก๋บอกว่าเออเก๋ทะเลาะกับเอิร์ก
เอิร์กก็ยังเข้าข้างตัวเองว่าจริงๆเก๋รักเอิร์ก
แต่ที่เก๋ต้องทำเป็นทะเลาะเพราะว่าอาจจะโดนบังคับหรือเปล่า
หรือมีเหตุจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องพูด
เพราะมันเชื่อมโยงกับเมื่อก่อนที่เก๋เคยพูดว่าเออ เราต้องทำแบบทำเป็นเหมือนทะเลาะกันนะ
เพราะว่าทางนู้นเขาไม่อยากให้เราอยู่ด้วยกันแล้วเราต้องแยกกัน
ที่ต้องไม่เชื่อเก๋เราเคารพการตัดสินใจของเขาเขาสั่งอะไรมาเราทำตามหมด
นิกอะคือตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าคลินิกต้องใช้เงินเยอะมาก

แค่บางนาเถอะนี่คือสาเหตุก่อน พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับผม

ไม่ชัดเจนในตอนแรก ก็เลยให้เอิร์กเนี่ย ออกมา เอิร์กก็เลยอะออกออกก็ออก

ทุกคนสามารถ ไลน์เอิร์กอะครับผมเอิร์กเปลี่ยนมือถือแต่

เหมือนเจ๊เก๋ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจอะไรแล้วในตอนนี้เหมือนทุกอย่างเหมือนเจ๊เก๋
แล้วก็แต่ว่าไลน์เครื่องเก่าเอิร์กกับมือถือเครื่องเก่าเอิร์กครับผม
ถ้าเป็นไปได้อะพี่ๆสื่อมวลชนถ้าอยากรู้ความจริงอะ

ให้ทุกคนเนี่ยรื้อลายเอิร์กทั้งหมด
ที่เอิร์ธคุยกับเก๋ตั้งแต่วันนี้จนถึงอดีตทั้งหมดเลย

หมายความว่าครอบครัวค่ะไม่ชอบขอโทษค่ะเหมือนไม่ชอบพี่เหรอ ถึงให้ทะเลาะกัน เอ่อผมเออ
คิดเออไม่รู้เพราะเราไม่รู้ความจริง

แต่เอิร์กสับสนไปหมดเพราะว่าเอ่อเก๋บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวให้

ตอนนี้คุณเอิร์ธแบบเป็นนักธุรกิจไปแล้วอะ
แยกกันไปซะ แยกพรีเซนเตอร์แยกทุกอย่าง

เขาบอกว่าเขาบอกเก๋ไม่รู้เรื่อง

ก็คือเก๋บอกว่าเขาบอกว่า

เพราะว่าเอิร์กคิดว่ามันน่าจะนำมาซึ่งความกระจ่าง

ได้รับรู้ว่าอ๋อไปจับต้นชนปลายเอาเองนะครับผม

แล้วก็มี partner ที่นู่นสองคนโทรมาหาเอิร์ก

เราเรามาเราเราเราแยกกันไหมเราแยกกันเถอะ
คุณเอิร์กเนี่ยเป็นเหมือนแบบเขาพูดนะครับผม
ประมาณว่าเป็นเหมือนแบบเป็นนักธุรกิจไปแล้ว

ไม่ต้องมาเสียหายกับเก๋เรื่องของกลตหรอก

ถ้าใจเขาไม่อยู่กับเราเราไม่เราเออจะเป็นคนไม่รั้งไม่บอก

ไม่ได้ทำไมทำแบบนี้ มันเกินไปหรือเปล่า
เสร็จแล้วก็แค่นี้จบเอิร์กให้เอิร์กก็ขับรถกลับบ้านกับพี่กับพี่ที่ดูแลเอิร์กก็คือพี่เลี้ยงนะครับผม
พี่เดชก็เลยบอกว่าเออ เนี่ย คุณเก๋อยู่กับหุ้นส่วน ข้างบนนะ
เอิร์กก็ช็อกคือเอิร์กบอกเลยว่าเอิร์กช็อกสุดชีวิต
นั่นคือสิ่งที่เอิร์กช็อกสุดชีวิต
ถ้ากล้องรื้อได้ไปรื้อให้เอิร์กทีกล้องวงจรปิด
ต่อจากนี้ไปอะหลักฐานทุกอย่างเอิร์กท้าให้ขุดช่วยเอิร์กหน่อย
อยู่ข้างบนหมายถึงว่าอยู่ข้างบนห้างเอ็มบาสซีนั่นเหรอ ไม่ครับ

แต่ว่าจะไม่ฟันธงว่ามันจริงไม่จริง
เพราะว่าถ้าเอิร์กฟันธงปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเอิร์กอะไปใส่ร้ายเขา
แต่ต้องอย่าลืมนะพี่ว่าเอิร์กไม่ได้มาบอกให้เก๋ผิด

เอิร์ธกับเก๋เนี่ยไม่มีทางที่จะเกลียดกันในชีวิตเนี่ย
ไม่ต้องคิดเลยว่าเออเดี๋ยวจะเกลียดกัน

เอิร์กมีญาตินะครับในเมืองไทยอะแต่ญาติพี่น้องเอิร์กเนี่ย เราขาดการติดต่อกันไปแล้ว ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถ

อิร์ธ แล้วเอิร์ธคิดว่าเก๋หมายถึงใครคะที่บอกว่า โกงเงินเก๋ไปสิบเอ็ดล้านจะคืนสิ้นเดือนตุลาเอาชื่อเก๋ไปต้มเงินคนอื่น หรือเงาอะไรผีไม่เผาอะไรกันนั่นน่ะ คือใครจะตีความเป็นใครก็ได้อะหรือจะเป็นเอิร์ธก็ได้ไม่เป็นไร
ถ้าให้เป็นเอิร์กเลยสมมตินะเอาเป็นเอิร์กเอเดเลอร์เลยสมมติ

ทุกคนต้องไปคลี่ให้เอิร์กเองต้องช่วยเอิร์กด้วยนะ

ไม่เออเคยถามเก๋ๆบอกว่าก็
ให้เราทะเลาะกันให้เราแยกกันเพื่อที่จะให้บ้านหลังนั้นมา support

นะครับ ไม่ใช่ครับคือมันมันจะมีเหตุผล
ก็คือว่าเอออันนี้ที่ที่ถามมาก็ดีเพราะจะได้บอก
เอิร์กอะเกิดในตระกูลที่เป็นฐานะปกติ

ฐานะปกติ แต่ไม่ได้สุขสบายอะไรมากมายที่จะซื้อของฟุ่มเฟือยได้
เราเริ่มจากเด็กธรรมดากันนะครับผม
แต่ณวันนี้ภาพที่ออกมาคนคิดว่าเรารวยมาก

แต่แต่ทุกอย่างคือของของเราจริงๆอะหลักฐานก็มี

และเสร็จปุ๊บทางครอบครัวนู้นจากทางหุ้นส่วนที่นู่นน่ะ
คิดว่าเอิร์กเนี่ยรวยมหาศาล
ถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเก๋บอกว่าถ้าไม่ทำว่าเป็นทะเลาะกันเนี่ย
ฉันก็ยังขอเงินเธอได้อยู่เอาเงินมาสร้างที่นี่ได้อยู่
แล้วถ้าเกิดใครมาทะเลาะกันเนี่ยก็จะได้ให้ทางโน้นมา support ทางนี้
ซึ่งเงินเอิร์กเนี่ยก็ไม่ได้มีมากมาย
ไม่ได้เออเออเออไม่ได้แค่ยืมเงินเก๋นะ ไม่ได้ยืมเลย

แต่เก๋ยังเป็นหนี้เพื่อนแม่เอิร์กด้วยซ้ำ

แล้วเซ็นลายเซ็นแทนเอิร์กด้วยซ้ำ
หลักฐานก็มีแจกเลยครับผม

เก๋เป็นหนี้ลุงเอิร์กสองล้าน
เพื่อเอาเงินไปจ่ายกลตนี่แหละ

คือเราคิดอย่างเดียวคือว่าเก๋หาเงินไม่ได้ตอนเนี้ย
เราคิดแค่นี้ว่าเออมันมีคดี

เราคือเราคือเราคือคู่ชีวิตที่สร้างทุกอย่างมาด้วยกัน

เพราะเขาบอกเขาจะฆ่าตัวตายตลอดเวลา เจเออเจเครียดเป็นครับผม เป็นถึงขั้นเดินลงจากรถติดไฟแดงครับแล้วก็เดินลงจากรถแล้วก็
กลับเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วเหตุผลที่เขาเป็นมาจากอะไร เพราะว่าอยู่ด้วยกันเป็นสิบปีน่าจะรู้นะ เออว่าเก๋น่าจะเครียดหลายๆเรื่องอะครับแต่เพิ่งมา

เป็นประมาณกี่ปีแล้วนะ เมื่อ

เช่นตอนมหาลัยเก๋ทะเลาะกับที่บ้าน

ตอนแรกครอบครัวเราเตรียมส่งไปให้เขาไปเรียนเลยนะครับ แต่มันทำไม่ได้เพราะว่าอายุเกิน
พออายุเกินปุ๊บเนี่ย ก็เลยเขาก็เลยโอเคเอานามสกุลเรเดอร์เนี่ยไปแปลว่าเป็นไทยแปลว่าอะไร
จะเอาจะเอาคำนั้นนะครับเพราะเขาบอกว่าเรเดอร์เนี่ยคือทำให้เขามีวันนี้
พอไปแปลมันไม่มีความหมาย เขาก็เลยตั้งว่าสุภาการค้าเจริญตั้งเอง